นะครับเส้นพระรามสี่หนึ่งคู่ก็สมหวังไปหนึ่งทีมแล้วก็ผิดหวังไปหนึ่งทีม
ซึ่งก็ถือว่าผิดความคาดหมายนะครับในรอบนี้เราเหนือกว่า
เราเหนือ กว่าจริงๆ ใช่ครับ อ่า ท่าเรือเหนือกว่าเยอะบุก ทั้งเกมแต่ เจาะ เขาไม่เข้า อ่า
ใช่แล้วก็มาเสียประตูจากความผิดพลาดนะครับมันก็เป็นช่วงของฟุตบอลที่ยังไม่ลงตัว
เป็นทางการของทั้งสองทีมด้วยเราไปดูการท่าเรือก่อนแล้วกันนะครับ
การท่าเรืออย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ครับก็ปรับปรุงสนามครั้งใหญ่นะครับ
เก้าอี้นะครับก็มีการทำใหม่ติดตั้งเรียบร้อยเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ห้องหับต่างนะครับ
นะครับก็คิดว่ามาแน่นะครับการท่าเรือเจ้าบ้าน
พวกเขาก็ทำได้ดีเล่นด้วยรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจน
และที่สำคัญเนี่ยนะครับ เขาซ้อมกันน้อยนะครับเพียงแค่สองอาทิตย์
แต่ตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคือเขาเล่นร่วมกันแบบเป็นทีมมากกว่า
ขณะที่การท่าเรือเองนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดี
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฟุตบอลปีนี้ต้องจัดการกับพวกซูเปอร์สตาร์เนี่ยแล้วก็พลาดครับ
คือพยายามจะทุบบอลออกไปแต่กลายเป็นว่าทุบบอลเข้าประตูตัวเอง
คือลูกเปิดเล่นเตะมุมสั้นเนี่ยนะครับคนที่เปิดเข้าไปเนี่ยก็คืออ่า
วรวุฒิก็เหมือนจะออกมาตัดตอนแรกไงแล้วก็ถอยไม่ทันนะ
แล้วก็ตัดสินใจพลาดไปหลังจากนั้นท่าเรือโหมหนักเลยครับ
เปิดเข้าในได้หม่งลูกนี้ก็ยังหลุดกรอบไป
มีใกล้เคียงกว่านี้ด้วยนะครับหลายต่อหลายจังหวะเลย
ตัวดังๆนี่โอ้โหจังหวะเนี้ย

ฮือฮาเลยครับคิดว่ามาแน่ๆนะครับ
เพราะว่าจังหวะหลุดเนี่ยมันมีครับเนี่ยครับ

สิทธิ์ยิงก็ยังติดอีกครับ ไม่ได้ครับ ครับ

นิติพงศ์เสรานนท์ครับนิติพงศ์ก็ประคอง

แล้วบอลยังไม่เข้าครับยัง

ท่าเรือก็พยายามบุกอย่างหนักเหมือนกัน
แต่เซตเนกอสนะครับพวกเขาก็

ไม่ใช่แค่แฟนบอลนะครับคนทำทีมเนี่ยนอนไม่หลับมากกว่าอยู่แล้ว
นักเตะด้วยนะครับทีมงานด้วยแล้วก็แสดงความยินดีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งตัวแทนของไทย
ยอมรับว่าทั้งสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาก็เสียใจกันมาก โดยเฉพาะนักกีฬาหลายคนมุ่งหวังมากที่จะชนะแบบนี้
เพื่อไปเล่นที่โตเกียวนะคะก็ นักกีฬาก็ก็เสียขวัญทั้งธรรมดาจะไม่ค่อยเห็นนักกีฬาท่าเรือเสียขวัญแล้วก็ตกใจแบบนี้นะคะ
ก็ ต้องขอโทษแฟนบอลท่าเรือนะคะซึ่งมากันเต็มสนามนะคะต้องขอโทษมากๆค่ะ
ซึ่งเราตั้งใจมากกว่าเราจะได้สนามนี้มาเล่นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เสียใจของของพวกเราทุกคนที่ร่วมทำสนามรวมทั้งแฟนบอลด้วยนะคะ
ยินดีกับทีมฟิลิปปินส์นะคะที่เข้ารอบไปได้นะคะ แล้วก็ยินดีกับทีมบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ชนะนะคะยินดีกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ในฐานะที่ก็เป็นตัวแทนของทีมไทยนะคะที่จะไปเล่นในรอบต่อไปนะคะ
ไปดูตัวแทนนะครับอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือบุรีรัมย์ครับเหมือนที่คุณแป้งบอกนะครับ ครับ
นะครับก็ได้ประตูจากสองนักเตะต่างชาติตัวใหม่ด้วย
แนวลุกตัวใหม่เรียกความมั่นใจ ให้กับทีมได้เลยคุณวรปัตร
ผมก็ดูเกมเมื่อวานนี้คือนักเตะไทยของเราเนี่ย
แต่นักเตะสองคนที่ทำประตูได้ของทีมชาติ
ดูแล้วยังยังไม่เข้ากันเท่าไหร่ ยังมีอ่าใช่

แต่ว่าบอลแก้ปัญหาในทางบุรีรำเขามีประสบการณ์ที่ดูดี

มีทั้งออสการ์มีทั้งฮักโอ้โหนั่นคือระดับโลกเขามีอยู่ในนั้นด้วยนะ
ก็เงินถุงเงินฐานนะครับทีมจากจีน ยี่สิบแปด มกราคมนี้
ต้องดูว่าบุรีรำจะสร้างประวัติศาสตร์พลิกล็อกนะครับ
เข้าไปอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มได้หรือไม่ครับ